คุณผู้ชมไปดูอีกจังหวัดหนึ่งก็คือที่น่านคุณผู้ชมค่ะ

แล้วมีเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม

แล้วโป๊ะนี้ก็ลอยไปท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก

ลุงต้องหลบหลบหลบหลบกลัวว่าไฟเนี่ยจะช็อต
คือมันมีจังหวะที่เหมือนกับไฟแบบสปาร์คขึ้นมา
เป็นไฟแบบแลบเป็นแสงส้มขึ้นมาด้วย
ชาวบ้านกรีดร้องบอกตะโกนลุงลุงลุงคือลุ้นนะคะ

ลุงเองก็เข้าไปหลบอยู่ภายในโป๊ะด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นภาพระทึกนะคุณ สิบสอง ใช่
สิงหาคมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน

เนี่ย หลังคาเปิดไปเลยนะคะ

กระแสไฟช็อตเมื่อกี้นิดนึง
ได้ยินเสียงบู้แบบนี้

ใช่ค่ะแล้วลุงเนี่ยนะคะ
แล้วถามว่าลอยมาตามกระแสน้ำเนี่ยได้ยังไงนะคะ
ก็คือโป๊ะมันไหลมาเพราะว่าน้ำไม่เชี่ยวจริง
ชาวบ้านก็ตะโกนร้องระวังสายไฟระวังสายไฟนะคะ
สุดท้ายก็ไปเกี่ยวกับสายไฟแล้วเกิดประกายไฟขึ้น
แต่ว่าที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือคุณลุงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคุณลุงดวงแข็งคนนี้นะคะ
คุณลุงคือคุณลุงสมานนายปลั่งหรือว่านายปลั่งจินะเสน
เมื่อวานเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ไปเก็บกู้โป๊ะเรือที่ติดอยู่ริมฝั่งนะคะ
แล้วไปเจอคุณลุงสมานลุงเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นลุงเนี่ยกำลังออกไปเก็บกู้เครื่องสูบน้ำบนโป๊ะ
เพราะว่าได้รับรายงานมาว่าน้ำป่ากำลังจะมา
แต่ตอนที่กำลังเก็บกู้เนี่ยน้ำเพิ่มขึ้นเร็วมากแล้วก็แรงด้วย
ไหลแรงใช่อยู่นะกอไผ่ก็ไหลมาตามน้ำ
และไอ้เจ้ากอไผ่นี่มันมาชนโป๊ะไงนะคะสุดท้ายสปริงขาด
ไอ้ตัวยึดเนี่ยมันขาดโป๊ะ ก็เลยไหลไปตามน้ำ ค่ะ
ลุงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยแถมข้างหน้าก็มีสายไฟเนี่ยห้อยลงมาอีก
ลุงบอกอุ้ยหลบตรงไหนได้ก็หลบมุดตรงไหนได้ก็มุด
ลุงเข้าไปอยู่ในถังจระบีนะคะตอนนั้นลุงบอกยกมือท่วมหัวอธิษฐานเลย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วยช่วยลูกช้างด้วย
แล้วเชื่อไหมพอโป๊ะรอดผ่านสะพานได้ลุงก็รอดสายไฟขาดไปหนึ่งเส้นนะคะ
แต่หลังจากนั้นลุงบอกยังไม่จบยังไม่จบเจอสายไฟอีกเป็นสิบสิบเส้นเลยอะ
ห้อยอยู่ข้างหน้าลุงนึกในใจไม่รอดแล้วไม่รอดแน่
แต่สุดท้ายลุงก็ปลอดภัยมาเล่าเหตุการณ์ให้พวกเราได้ฟังค่ะ โผล่ขึ้นมาไม่เห็นไม่เห็นครับ เหลือบดูที่โอ้โหมาเป็นโอ้โหไม่รู้กี่เส้นปึ๊กเลย ผมก็ตัดใจอะยังไง
เป็นกันไหมยกมือจ้วงจ้วงหัวว่าเอา บุญพระคุณอะไรทั้งหลายบุญคุณอะไรทั้งหลายจะทำอะ
ถ้าลูกช้างมีโอกาสขอให้ลูกช้างได้รอด
จากนั้นมาสายไฟมันก็ดึงโป๊ะแปะดึงโป๊ะขึ้นดึงโป๊ะขึ้น
จนสุดท้ายมันไม่ไหวก็ปึ้งไป
ได้อย่างเดียวอะทำยังไงอะ
เรารอดณเวลานั้น
ตอนสุดท้ายพวกก็พาผมไหลมา
เนี่ยลุงเล่านาทีระทึกให้ฟังค่ะ

ถามว่าอุ๊ยแล้วคุณลุงทำไมมีทักษะในการที่จะแบบ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี
เออคุณลุงเนี่ยนะเคยฝึกอพรนะ

ทำให้ลุงเองมีทักษะในการเอาตัวรอด
แล้วที่มากไปกว่านั้นคือลุงมีสติดีมากค่ะ

ตอนนั้นสถานการณ์ลุงบอกว่าบีบมากเลยตอนอยู่บนโป๊ะนะคะ

คือลุงบอกมาเล่าตอนนี้ดูเป็นเรื่องตลก

มันลุ้นทุกวินาทีเลยนะคะ

แต่ก็ด้วยทักษะที่คุณลุงมีนะกู้ชีพกู้ภัย

คุณเห็นไหมพอมาถึงคราวที่ตัวเองต้องประสบพบเจอบ้าง
ก็ยังมีสติแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองจนเอาชีวิตรอดมาได้นะ คะ ใช่ ค่ะ